ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องอุบัติเหตุรถยนต์อีกเช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะคะเป็นอุบัติเหตุซ้อนอุบัติเหตุค่ะ
แล้วทำให้มีรถชนในเหตุการณ์นี้หกคันด้วยกันคุณผู้ชมดูรถบรรทุกทุเรียนคันนี้ค่ะ
คือรถทุเรียนบันนี้คันนี้เนี่ยไปชนกับรถเทรลเลอร์ตรงที่กลับรถนะคะ
แล้วก็พลิกตะแคงหงายเก๋งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทุลงทุเรียนรถเทรลเลอร์ก็ก็ต้องหยุด
รถคันนี้ก็พลิกตะแคงอยู่แบบนี้นะคะรถกู้ภัยเนี่ยเขาก็จะมานะคะ
มาเป็นรถกระบะสีน้ำเงินมาเปิดสัญญาณเตือนคือมากันเอาไว้เพื่อให้รถที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้รู้ว่า
ตรงนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เนี่ยค่ะนะคะสองคันชนกันนะคะ ครับ
แล้วปรากฏว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพระหว่างที่รถเกิดอุบัติเหตุข้างหน้าเนี่ยค่ะ
คันอื่นเขาก็แล่นอยู่บนถนนแบบนี้ค่ะปรากฏว่า รถคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว โอ้นี่
แล้วไปชนรถกระบะคันสีน้ำเงินของกู้ภัยเนี่ยค่ะแล้วก็ไปชนรถอีกคันนึง
จนตกคูน้ำกลางถนนชนต่อเนื่องกันกับรถคันอื่นบนถนน
รวมทั้งหมดที่เกิดอุบัติเหตุตรงจุดนี้เนี่ยหกคันด้วยกัน ไม่แต่สงสัยว่ารถกระบะสี่ประตูนี่
ก็ไม่เห็นไฟวับวาบวับวาบวับวาบที่กู้ภัยเปิดอยู่เลยเหรอ?
โอ้เข้าไปบวกเต็มเต็มเลยนะ เนี่ยค่ะก็คือมาด้วยความเร็วอะค่ะ
รถกู้ภัยก็ขวางถนนเปิดให้สัญญาณอยู่ตรงนั้นแต่พอเสียหลักปุ๊บชนแล้วก็ชนคันอื่นๆที่มาต่อเนื่องนะคะ
ทั้งหมดหกคันอยู่ตรงนี้นะคะหน้าตลาดมายองขาเข้า
จังหวัดระยองตรงอำเภอนิคมพัฒนาค่ะทั้งหมดหกคัน
เทรลเลอร์คันต้นเหตุเนี่ยคนขับหนีไปนะคะแล้วจากอุบัติเหตุครั้งใหญ่นี้ก็มีคนบาดเจ็บสาหัส
หนึ่งคนก็คือคนขับรถกระบะสี่ประตู ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล ครับ
ส่วนที่เหลือก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะสอบถามคนขับรถทุเรียนค่ะ
บอกว่าโอ้โหตกใจเกิดอุบัติเหตุซ้อนกันถึงสองครั้ง
เขาเองขับจากจังหวัดชุมพรจะไปส่งทุเรียนที่ตลาดผลไม้ตะพง
เมืองระยองพอมาถึงตรงนี้เนี่ยรถเทลเลอร์กลับรถตัดหน้ากระทันหัน
ก็เลยเบรกไม่อยู่แล้วชนกันจนรถพลิกคว่ำค่ะ
เขาก็แซงขึ้นมาแซงก็ไปชนนี้ก็กระเด็นอ๋อกระเด็น
ตอนที่กำลังรอประกันภัยรถยนต์มาที่เกิดเหตุ

ว่าถ้าพวกเรากลับกันเนี่ยรถอาจจะชนซ้ำซ้อนนะ
ยังไม่ทันขาดคำรถกระบะกู้ภัยถูกชนเลยนะโอ้โห
คือคนที่มาช่วยเองก็ต้องกระโดดหนีตายกันแต่ต้องบอกว่าโชคดีไม่เป็นอะไรมาก
ถูกเศษชิ้นส่วนรถกระเด็นใส่ก็เจ็บเล็กน้อยนะคะ
แต่รถคันที่จอดอยู่นั้นก็โดนเข้าเต็มเลยนะคะ
จากนี้ตำรวจจะสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็สอบสวนคนขับรถทุกคันนะคะก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย

ติดตามเทรลเลอร์คันที่หลบหนีมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ